อีกหนึ่งท่านนะคะระทึกเช่นเดียวกันคุณหญิงระถา

เดี๋ยวจะลุกขึ้นมาอีกดูนะคุณผู้ชม

อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยคุณผู้ชม
ซึ่งนะคะทำให้คุณหญิงรัฐาเนี่ยล้มไปเลยค่ะ
เข้าโรงพยาบาลหามส่งเพราะว่าเจ็บหนักจริงค่ะ

ใช่นะคะซึ่งล่าสุดค่ะก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
ตอนแรกก็ต้องติดตามเฝ้าอาการถึงสี่สิบแปดชั่วโมงเลยนะ
เพราะว่าหัวเนี่ยได้รับการกระแทกแล้วก็ต้องเอ็กซาเรย์เลยค่ะ
ซึ่งนะคะล่าสุดเลยค่ะเมื่อสักครู่ไม่นานมานี้เองค่ะ
คุณหญิงรัฐาก็โพสต์ภาพนี้นะคะบอกว่าหัวแข็งมากค่ะ
สบายนะคะคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว

คือจริงแล้ววันนี้ต้องออกงานกับน้องแกงส้ม

ใช่นะคะเดี๋ยวคงได้มาอัปเดตกันอีกทีละกันเนาะ
ก็ต้องพักแหละดูแลรักษาสุขภาพหน่อย

ก็กะจะเล่นฮาไม่ออกเลยค่ะคุณผู้ชม